คุณผู้ชมครับไปดูเหตุที่ราชบุรีครับ

ขโมยขุดมันสัมปะหลังไปขาย
แต่ว่าตอนที่จะขนมันสับปะหลังออกมา

ท้ายที่สุดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มฮะ

ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในหมู่บ้านเขาหลวง

ว่าได้จับกลุ่มคนร้ายที่มาขโมยขุดมันสัมปะหลัง
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในไร่มันสัมปะหลัง
เชิงเขาหลวงหมู่สองตำบลหนองกวาง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รุดเดินทางไปตรวจสอบนะครับ

กำลังยืนรุมล้อมรถกระบะอยู่
สภาพล้อหน้าของรถกระบะล้อด้านซ้ายทั้งสองข้างจมอยู่ในดินครับ

พบหัวมันสัมปะหลังที่เพิ่งขุดออกมากองอยู่จำนวนมากครับ
อกจากนี้ยังพบนายบุญกล้าห้วยหงทอง
ชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลหนองกวางอำเภอโพธาบราม
ซึ่งเป็นคนต่างถิ่นยืนอยู่ที่รถ
อ้างว่าเฝ้ารถให้แล้วก็ยังให้การวกวนคล้ายกับคนเมายา
โดยบอกว่ามาในพื้นที่แห่งนี้เพื่อมาตีพึ่งป่า
แต่รถที่ขับมามันเกิดติดลมไปต่อไม่ได้
ส่วนมันสำปะหลังที่กองไว้ข้างรถเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมันสัมปะหลังของใคร
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยที่ชื่อก๊อตซึ่งเป็นเจ้าของรถ
อยู่ก็วิ่งหายไปเลยวิ่งหนีไปเลย

นี่เขาให้การกับตำรวจแบบนี้นะ บอกอย่างนั้นนะ เออนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยฮะไม่เชื่อคำให้การ
จึงควบคุมตัวไว้ไปสอบสวนที่สพเขาดินนะครับ
ด้านของนายปิรันสุนทรเสถียรซึ่งเป็นลูกเขยของเจ้าของไร่มันสัมปะหลัง
บอกว่าเมื่อเช้าวานนี้ได้นำรถไถเข้ามาในไร่

แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายสองคนกำลังช่วยกันเข็นรถกระบะที่ติดลมอยู่
ตัวเขาเองเลยหวังดีครับจะไปช่วยเข็นรถให้นะครับ
ช่วยเอารถไถไปดึงรถขึ้นมาให้
แต่พอเข้าไปใกล้อ้าวเห็นมันสัมปะหลังกองอยู่
จึงรู้เลยสองคนนี้เป็นขโมยแน่
เข้ามาขโมยมันสัมปะหลังในพื้นที่ของเรานะครับ
เพราะว่าในพื้นที่นี้มีครอบครัวของพ่อตาปลูกมันไว้รายเดียว
ทีนี้แหละฮะจึงได้ไปเรียกเพื่อนบ้านรวมทั้งญาติญาติมาช่วยกันล้อมจับไว้
แต่ก็หลุดรอดไปได้หนึ่งคนหนีไปได้หนึ่งคน
นั่นก็คือเจ้าของรถนั่นเองนะครับ
แหมจะไม่รู้ได้ยังไงว่ามันสัมปะหลังเป็นของใคร
เพราะว่าไล่แถวนี้มีของนี่
บ้านนี้เขาปลูกอยู่ครอบครัวเดียวนะ